โควิดสิบเก้าตอนนี้ทุกโรงเรียนต้องมีการเรียนการสอนออนไลน์ใช่ไหมคะทีนี้
คุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสอนออนไลน์แล้วลักษณะคือถามเด็กแล้ว
เด็กไม่ตอบอะค่ะด่ากราดเลยนะใช้คำพูดไม่ค่อยน่าพิษสมัยเท่าไหร่
อยากให้ท่านได้ยินกับหูท่านเองค่ะ
โลกมันไปไหนถึง ไหนแล้ว ฮะคุณครู ฮะ สามสิบวิ สุดท้ายนะ สิบแล้วนะ เต็มสองรูหูเลยอะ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

เป็นตัวอย่างของความล้มเหลวของการศึกษา

ใบวิชาชีพนั่นคงซื้อมาสินะ
นี่ชาวเน็ตตั้งคำถามนะคะคุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าช่วยเพิ่มหลักสูตร

นี่นะไม่ว่าคุณจะจบปริญญาตรีปริญญาโท
หรือจบดรหรือจบปสี่พอโกรธแล้ว
มันก็โง่พอกันนี่นะคะ

ทุกอย่างมันบันทึกได้หมดอะ แชร์กันได้หมดอะฮะ ใช่ครับ ฮะ ฮะ

เพราะว่าเด็กก็มีสมาธิก็ยากอยู่แล้ว
ถ้าเจอแบบนี้เข้าไปก็คงไม่อยากเรียน